เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกัน
มีสาวคนหนึ่งเธอขับรถเก๋งมาด้วยความเร็วค่ะ
มีการแซงขวาแล้วก็หักเข้าซ้ายแต่เคาะร้าย
เพราะว่าหักแล้วเนี่ยหลุดโค้งจนกระทั่งเสียหลักพลิกคว่ำอยู่ข้างทางแบบนี้ค่ะ
แล้วสภาพรถคือพังเสียหายยับเยินและเธอก็เสียชีวิตอย่างสลด

ถูกต้องพี่ก๊อฟไอตัวห้องผู้โดยสารด้านในโอ้โหดูดิกระแทกหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ศพก็ติดอยู่ด้านในกู้ภัยช่วยกันนำอุปกรณ์ตัดถ่างแบบนี้
เพื่อที่จะช่วยตัวคนขับที่เป็นผู้หญิงออกมา

แรงเหมือนกันค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาของวันนี้เองนะคะ
ทีนี้สภาพจุดเกิดเหตุเป็นป่าข้างทางแบบนี้
รถเก๋งคันนี้ยับเยินทั้งคัน
และจุดที่นั่งคนขับพบร่างนางสาวเสาวลักษณ์รักษาสุขนะคะ
สภาพศพของเธอคุณผู้ชมคอแล้วก็แขนหักเลย
กู้ภัยต้องมีการใช้เครื่องตัดทางงัดเอาร่างเธอออกมาใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมง
จนกระทั่งนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้สำเร็จ
ทีนี้จากการสอบถามคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
นายพีรพัฒน์ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะเขากำลังขับรถกลับบ้าน

ก่อนที่รถของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะวิ่งมาจากทางอำเภอพานทอง
แล้ววิ่งแซงขวาแล้วก็หักเข้าซ้ายแต่ว่าเป็นจังหวะช่วงโค้งพอดีพอดีค่ะ
ทีนี้ตนนะคะในฐานะคนเห็นเหตุการณ์ตัวคุณพีรพัฒน์
ก็เลยมีการโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบทันที
ทีนี้สอบถามทางฝากฝั่งของชาวบ้านแถวนั้นกันบ้าง
นางเกดนิกาชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าคนตายเนี่ยขับรถมาด้วยความเร็วมากเลยนะ
แล้วตัวเองได้ยินเสียงเบรกมาแต่ไกลเลย
ก่อนจะมีการชนดังโคร่มสนั่นเลยค่ะ
พอออกมาดูก็พบว่ารถอยู่ในสภาพแบบนี้แล้ว

แล้วได้ยินเสียงเบรกหรือเสียงอะไรไหม